เอาล่ะคุณผู้ชมคะเราไปช่วยอาเฮียกันหน่อยดีกว่านะเห็นบอกว่าอาเฮียอาจจะมาให้โชค
อาเฮียที่ว่าก็คือตัวเฮียของเรานะคะตัวเงินตัวทองนั่นเองมันไปติดอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ค่ะ
อยากรู้ทะเบียนกันแล้วใช่ไหมล่ะเอาไปดูกันก่อนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐม
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าคุณก้มก้มเงยเงยดึงดึงหยุดหยุดหยุดเนี่ย
แหมมันตรงอีกแล้วใช่ไหม ซูมสักขนาดนี้
นะเมื่อกี้สองสี่เพราะว่าสองหัวสี่ตา อันเนี้ยทะเบียน อันเนี้ยสี่สองดิฉันว่ามา ดิฉันว่าต้องมาแน่ๆ
ห้ากไก่บใบไม้ห้าสี่สี่สองคือรถฟอร์ดที่มีเจ้าตัวเงินตัวทองน้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัมเข้าไปติดอยู่
นายภูธนสิทธิ์บุญธนสมบัติเจ้าของรถเขาบอกว่าขับรถออกมาจะกลับที่พัก
ขับมาได้ประมาณ สามสิบ เมตร รถมันวิ่งสะดุดสะดุดนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงดังบริเวณห้องเครื่อง
พอจอดรถเปิดดูเท่านั้นแหละโอ้โห อาเฮีย อาเฮียไปอยู่ในนั้น
โอ้ยตัวใหญ่เชียว ก็เลยมาเต็มเลย สิบกิโลอะคุณ
รีบโทรแจ้งกู้ภัยเลยบอกว่ามาช่วยหน่อยเอาอาเฮียออกไปทีกลัวอาเฮียจะตายเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ลืมส่องเลขทะเบียนรถตัวเองเหมือนกันนะบอกว่าแม่ต้องมีโชคบ้างแล้วล่ะงวดนี้
นี่ครับมาเลยฮะ เอออะนี่ อีกครั้งหนึ่งนะ ซูมให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่รายการเราจะเป็นรายการอะไรไปแล้วเนี่ย ห้ากอไก่บอใบไม้
ห้าสี่สี่สอง เออยังไม่หมดนะคะมีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่
กี่กิโลกรัมสิบกิโลกรัมเป็นน้องไปแล้วกันตัวต่อไปเนี่ยเป็นพี่ค่ะ
น้ำหนักสามสิบกิโลกรัม ตัวใหญ่กว่าเบอร์เริ่มเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันจับแบบนี้แหละ
คุณดิฉันสงสารทุกครั้งเวลามันโดนจับ

เนี่ยมันไปแอบอยู่ที่บ้านเลขที่

บ้านเลขที่เก้าสิบหกทับหกหมู่สี่

คุณนิกระหิมยิ้มย่องนะเจ้าพ่อมาเอง

ไงหกสี่ หกเก้าอะไรแบบนี้ คุณชอบเลขหกเก้าเหรอ

นี่นะมันอยู่ที่ตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

สักประมาณสามสิบนาทีก็จับกุมได้

ก็ดูสิทั้งจับทั้งมัดทั้งผูกสงสารมันอะ
ใช่จับได้สำเร็จนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาจริงนะอย่าไปเกลียดอย่าไปชังเขาเลย
เขาน่าเอ็นดูนะคุณ
เกิดมาเป็นเขานี่มันแบบลำบากจังเนอะ

เดี๋ยวว่าการงวดที่ใกล้จะถึงนะ

ดิฉันอยากถูกเรียกทั้งน้องทั้งพี่
พี่โรสลินนี่นะบอกไปแล้วนะตามนั้นเลยทะเบียนเลขบัตรประชาชน
อะไรเลขที่บ้านเลขที่บ้าน คุณเอางี้ไหมคุณมีสามเลขใช่ไหม

ดูกันเดี๋ยวดูกันว่าจะแม่นหรือเปล่านะฮะ